สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
วันนี้เรามาพร้อมกับคำเตือนพายุฤดูร้อนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันเสาร์นี้นะคะ
โดยปัจจัย สาม ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนกลางฤดูร้อน
นั่นก็คือหย่อมความร้อนที่ยังคงพัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ
บวกกับหลังจากนี้จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนพัดลงมาค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทย
ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนนะคะส่งผลให้ในหลายพื้นที่เนี่ยจะมีฝนตกนะคะ
มีฝนฟ้าขนองมีโอกาสที่จะเกิดฟ้าผ่าได้
ส่วนคนกรุง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะยังต้องพบเจอกับอากาศร้อนอยู่ค่ะ
เราไปดูว่าจังหวัดไหนต้องเฝ้าระวังกันบ้างค่ะภาคเหนือ
มีพิจิตรเพชรบูรณ์พิศนุโลกนะคะภาคอีสานมีอุดรธานี
มหาสารคาม หนองคาย ร้อยเอ็ด บึงกาฬ ยโสธร สกลนคร อำนาจเจริญ
นครพนม นครศรีธรรมนครราชสีมาค่ะ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ ขอนแก่น สุรินทร์
กาฬสินธุ์ศรีสะเกษมุกดาหารอุบลราชธานีภาคตะวันออกมีนครนายก
ชลบุรี ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ตราดค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครยังคงต้องพบเจอกับอากาศร้อนอยู่นะคะ
ส่วนข้อระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนค่ะช่วงนี้นะคะ
โอ้โหความร้อนจะปกคลุมประเทศไทยทำให้อากาศร้อนจัด
มีมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมานะคะ
ต้องระวังเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ
เกษตรกรห้ามตากพืชผลทางการเกษตรกลางแจ้ง
และระวังความเสียหายจากแรงลมกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้หลายคนก็เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ

หลังจากนี้นะคะก็เก็บตัวอยู่ในบ้านต่อไปค่ะ
ระวังพายุฤดูร้อนกันด้วย